ส่วนเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะมีผู้หญิงคนนึงมาร้องสื่อว่าช่วยหน่อยเถอะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นภรรยาตำรวจด้วยนะคะ บอกว่าถูกเจ้าหนี้มาทวงหนี้ ครับ
แล้วก็ลักษณะมาทวงแบบทวงหนี้โหดข่มขู่ด้วยอะค่ะสุดท้ายเนี่ยคือขู่เผาบ้าน
แล้วก็เอากาวร้อนมาหยอดใส่กุญแจบ้าน จนไขกุญแจบ้านไม่ได้อะค่ะ ครับ
เธอก็เลยบอกว่าเริ่มกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยแล้วอะค่ะ
นี่ค่ะนางมนต์นามสมมุตินะคะอายุสี่สิบหกค่ะ
เป็นชาวอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำก็มาร้องทุกข์นะคะ

ธรรมอำเภอคูเมืองบอกว่าเจ้าหนี้ มาคุกคามเป็นเจ้า
ที่ล็อกบ้านอะเข้าบ้านไม่ได้ แล้วก็มีข้อความขู่
ด้วยนะคะเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ บอกว่าเป็นการ
เตือนครั้งที่หนึ่งครับกู้เงินกูไปเอาเงินมา
ไม่รู้เรื่อง ปิดเครื่องหาจุดจุดทำไม ก็เลยตัดสินใจว่า
ไม่ได้แล้วแบบนี้ครับไหนจะจดหมายขู่ไหนจะเอากาว
ร้อนมาหยอดใส่กุญแจก็เลยไปร้องทุกข์นะคะเพราะว่ากลัวค่ะ
แล้วก็มาร้องสื่อด้วยว่าช่วยหน่อยเถอะ
เธอบอกว่าคือเธอก็เปิดร้านขายอุปกรณ์การเรียน
โควิดสิบเก้าระบาดโรงเรียนปิดขายของไม่ได้
ก็เลยไปกู้เงินรายวันเริ่มจากหนึ่งหมื่นบาท
แต่ได้รับเงินจริงคือ เก้าพัน บาทนะคะ
แต่ต้องส่งรายวันวันละห้าร้อยบาทยี่สิบสี่วัน
รวมดอกเบี้ยแล้วก็คือต้องจ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ระยะหลังโอ้โหมันฝืดเคืองหนักมากจริง
ก็เลยไปกู้เงินจากอีกหลายเจ้า

กู้เจ้านั้นไปจ่ายเจ้านี้กู้เจ้าโน้นไปจ่ายเจ้านั้นอย่างนี้ค่ะ
รวมทั้งหมดคุณผู้ชมคะ สามสิบเจ้า อุ้ย
เจ้ายอดหนี้สี่แสนกว่าบาท

เริ่มต้นจากหมื่นจนตอนนี้หนี้สี่แสน
แล้วประเด็นคือต้องจ่ายรายวัน
ถามว่าจ่ายวันละเท่าไหร่วันละสอง
จะไปหาเงินจากไหนจ่ายวันละสองหมื่น ตายตายตาย

กู้รายไหนมาคืนรายเดิมครับ
หนี้ก็โทรตามคมขู่ขู่เผาบ้าน
ปลายเดือนสิงหาคมเธอเนี่ยนอนโรงพยาบาล
เพราะว่ามีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนโควิด
ขนาดนอนโรงพยาบาลยังถูกโทรตามตลอดเลย
บางทีไม่ทันได้รับเพราะว่าไม่สบายจริง
เงินกู้เลยโทรหาลูกสาวแทน
ลูกสาวเรียนไม่ได้ต้องรับโทรศัพท์ทั้งวันเลย
พอออกจากโรงพยาบาลก็เนี่ยค่ะมาเจอกุญแจถูกกาวหยอดเอาไว้

บอกว่าเนี่ยดูนะสามีเธอเป็นตำรวจนะ
ครับช่วยอะไรไม่ได้จริงจริงสามีไม่รู้เรื่องหนี้มาก่อน
ก็พอรู้ก็พยายามที่จะหาทางช่วยหาทางแก้ไข
แต่หนี้มันเยอะมากจนตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เปิดบ้านเปิดกุญแจนะคะ ทีนี้มันเปิดไม่ออกแต่ละเจ้าก็คือถ้ารับโทรศัพท์เจ้าไหนมันก็จะด่านะคะ ค่ะใช่ค่ะ คือว่าขอว่า พี่ไม่สบายพี่นอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะไปทวงกับคนค้ำเหมือนเดิมค่ะ คือด่าทุกเจ้าเลย
เพราะว่าอย่างถ้าเราไม่รับโทรศัพท์มันก็จะโทรไปหาคนค้ำ
มันก็จะไปจี้คนค้ำให้คนปั๊มออกแทนค่ะ
ตอนแรกพี่ก็ส่งน้อยแต่ตอนนี้ถ้าถ้ารวมจริงๆพี่ต้องหาเงินส่งวันละสองหมื่นเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ ไอ้เรื่องกาวเรื่องกาวเธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำไอ้
กาวน่ะเธอเธอว่าเธอไม่ได้ทำฉัน
คือมันยังขายของไม่
แล้วทีนี้ก็เลยมาวิ่งหาเงิน

ทยอยจ่ายคือมันยังหาเงินไม่ได้
นี่ค่ะคือเธอก็ยืนยันว่าไม่มีเงินจริง

ทีมข่าวก็ไปที่หน้าบ้านของเธอนะคะ

มีข้อความแปะเอาไว้ว่ามีธุระด่วนให้ติดต่อที่สพคูเมือง

ถ้าใครมีธุระให้ไปติดต่อสพ คูเมืองอุ้ย

เพื่อนบ้านบอกว่าก็ปิดแบบนี้มาสองวันแล้วครับ
ก็ไม่รู้หรอกว่าบ้านหลังนี้เป็นหนี้นอกระบบมากมายอะไรขนาดไหนไม่รู้จริง
ก็ไปที่สพคูเมืองต่อเมื่อช่วงบ่ายอะค่ะ
ก็ตัวผู้หญิงคนนี้ไปเข้าพบกับรองภูมิกับสพคูเมืองเลยนะคะ
ก็ใช้รถจักรยานยนต์ไปสามสิบนาทีแล้วก็กลับ
คือทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้กลับด้วยรถยนต์
คือขี่รถจักรยานยนต์ไปไปหาตำรวจ
แล้วก็ออกมาคือทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้แล้วก็กลับด้วยรถยนต์
รู้สึกสามีที่เป็นดาบตำรวจจะไปด้วย
ก็ผู้กำกับสพคูเมืองก็เลยบอกว่า
คือไม่ได้จะแจ้งความเอาผิดอะไรเจ้าหนี้เรื่องที่ถูกคุกคามนะคะ
แต่ว่าก็แค่กังวลเรื่องของความปลอดภัย
ตำรวจก็เลยเดี๋ยวเรียกฝ่ายเจ้าหนี้มาคุยเพิ่ม

ทั้งฝ่ายลูกหนี้ทั้งฝ่ายเจ้าหนี้

ถ้าติดต่อเจ้าหนี้ได้ก็เดี๋ยวจะเชิญมาคุย
เจรจาหาข้อยุติจะไกลเกลี่ยจะทยอยจ่ายจะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง

ไม่อย่างนั้นก็โดนทวงหนี้ไปเรื่อย
คือเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้อย่างที่เราคุยกันมาตลอดเนาะ
แต่เวลามาทวงมาอะไรแบบ รุนแรงอะไรแบบนี้มันก็อาจจะหนักไปอะ

สามีเธอไม่ได้รู้เรื่องด้วยตอนเธอไปกู้ใช่ไหม

แสนอะใช้หนี้วันละสองหมื่น